คุณผู้ชมคะส่วนข่าวเศร้าข่าวนี้
มิ้วเชื่อว่าคุณผู้ชมติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวาน
แต่วันนี้เราให้ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้า

แล้วก็ไปฟังคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาล
กรณีคุณตาวัยหกสิบสี่ปี
ที่จะต้องถอนฟันเพราะว่าปวดฟันใช่ไหมคะ
ถอนไปสิบสองซี่ภายในสองวัน
แต่ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะคะว่าครั้งละกี่ซี่ครับ
ทีนี้เลือดไหลไม่หยุดและคุณตาเสียชีวิต

เพราะว่าใบมรณบัตรระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือ

ญาติก็เลยงงและติดใจในประเด็นนี้มาก

ไปที่งานศพของผู้เสียชีวิตค่ะ
นายสมศักดิ์คุ้มครองอายุหกสิบสี่ปี
อยู่ที่วัดสะดาวอำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ

ญาติเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
นายสมศักดิ์ไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดสิงห์บุรี

คุณหมอได้พานายสมศักดิ์

แต่ไม่แน่ใจว่าถอนครั้งละกี่ซี่
แต่รวมสองวันถอนไปสิบสองซี่ค่ะ

ลุงสมศักดิ์แกก็เลือดไหลไม่หยุด
หมอบอกว่ากัดผ้าก๊อสสิให้กัดผ้าก๊อส ครับ
แต่ว่าลุงแกไม่มีเรี่ยวแรงจะกัดนะคะ

แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิต ยี่สิบห้า พฤษภาคม

หนึ่งคือทำไมต้องถอนฟันเยอะแยะขนาดเนี้ย นั่นสิครับ
ปกติถอนแค่สองสามซี่มันก็แย่แล้วก็เยอะแล้ว

แล้วเลือดไหลแบบไหลไม่หยุด
แล้วยังไงแล้วปล่อยให้เสียชีวิตไปแบบนี้เหรอ

คือสงสัยว่าจริงแล้วเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรกันแน่
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ

ไปสอบถามภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ

สามีไปนอนโรงพยาบาลสิบสามวัน
ช่วงแรกไปนอนเฝ้าตลอด

คุณหมอพาสามีไปถอนฟัน
โดยที่ไม่ได้บอกสาเหตุอะไรด้วยว่าทำไมต้องถอนฟัน

รองเท้า ให้ หมอหมอโดยเฉพาะ สามี พูดว่าไม่ไหวแล้ว
นี่เหมือนประโยคสุดท้ายที่แกพูดนะคะ

พออ้าปากจะดื่มน้ำเลือดไหลตลอดเวลา
จนผ้าก๊อสหลุดออกมาด้วย

ห้ามเลือดไม่อยู่แค่กัดผ้าก๊อสให้มันไม่อยู่
เธอก็แจ้งพยาบาลนะว่าช่วยมาดูหน่อย

ต้องรอหมอเวรแล้วพูดเหมือนเหมือนตะคอกใส่ด้วย
แข็งหน่อยอย่างนี้นะฮะ

ไปตามหมอหมอบอกให้กัดอีกกัดนี้
เขาไม่มีแรงจะกัดนะลูกเนาะก็กัดได้หน่อย

ลูกสาวไปเฝ้าอยู่ยายกลับอยู่ไม่ได้ใจไม่ดีแล้ว
พอเช้าป้าไป เขาก็พูดได้สองคำ บอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เพราะเลือดมันออกเยอะ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว อืมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะก็เนี่ยค่ะ
ประโยคสุดท้ายที่ผู้เสียชีวิตพูดก็คือไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แล้วเลือดไหลออกเยอะมาก
แล้วทีนี้ค่ะใบมรณบัตรระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
นี่นะคะที่เราให้ดูหน้าจอ ญาติก็เลยยิ่งงงสงสัย
คือก่อนจะเข้าโรงพยาบาลแกก็ไม่ได้อาการสุดหนักอะไร
รักษาตัวไปเรื่อยอาการก็ไม่ได้แย่ไม่ได้สุดลง
แต่ หนักลงเพราะว่าถอนฟันแกนี่แหละ
อาการซุดลงเพราะไปถอนฟันญาติเลยสงสัยมากว่า
ก็แกมีโรคประจำตัวใช่ไหมคะ แกเป็นผู้ป่วยอายุเยอะ ครับ
แล้วทำไมต้องถอนฟันสิบสอง
ภายในสองวัน มันถอนเยอะขนาดนี้ได้ด้วยเหรอ
อย่างที่มิวบอกคุณผู้ชมว่าคืออยากจะฟังคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลนะคะ
ล่าสุดมีคำชี้แจงจากโรงพยาบาลแบบนี้ค่ะว่า
สาเหตุที่ต้องถอนฟันให้กับคุณลุงสมศักดิ์แกเนี่ยก็เพราะว่า
ฟันผูไม่ได้ถอนครั้งเดียวสิบสอง
แต่ถอนสองรอบสิบสอง
จำเป็นต้องถอนเพราะฟันผูติดเชื้อ
วันนี้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลไปพบกับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทีมข่าวก็ไปไปสอบถามข้อเท็จจริง
ก็พยายามจะถามเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลด้วยค่ะคุณผู้ชม
อยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยอะเนาะแต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรนะคะ
ปฏิเสธจะให้ข้อมูลกับนักข่าวก็นำแค่พวงหลีดมาแสดงความเสียใจ
แล้วก็นำเอกสารเพื่อขอรับเงินเยียวยาของสปสช.
มาให้ญาติผู้เสียชีวิตเซ็น
คืนนี้โรงพยาบาลสิงห์บุรีเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิษฐรรมศพ
ส่วนการชี้แจงรายละเอียดเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบอกว่า
ให้รอผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิงห์บุรีแถลงข่าววันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
วันจันทร์ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
เดี๋ยวฟังคำชี้แจงอีกทีจากทางโรงพยาบาลนะคะ